แล้วพี่มิวครับมีกลุ่มวัยรุ่นเขาพากันไปนั่งเล่นอยู่ริมทะเลที่ชลบุรีนะครับ

บางคนอาการสาหัสเลือดออกในสมอง
บางคนนะฮะปากฉีกเย็บไปสิบ สามสิบกว่าเข็มก็มี

จนเขาถอยหลังเกือบจะลงไปในทะเลแล้วนะฮะ

ล้มลงผู้ชายชุดขาวยังไม่หยุดครับ

ระหว่างนั้นมีคนเข้ามาห้ามนะครับเนี่ยฮะพอเลยพอเลย
ที่กลุ่มของชายชุดสีขาวที่ก่อเหตุ
จะเดินไปขึ้นรถกระบะสีดำครับ
นอกจากนี้รถเก๋งที่มาด้วยกัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสองยี่สิบนาที
ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาริมหาดบางแสงที่จังหวัดชลบุรีนะฮะ
หาดบางแสนที่จังหวัดชลบุรีแห่งนี้เกิดเหตุการณ์อีกแล้วครับ
นายอธิวัฒน์อายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งบาดเจ็บที่แขนและหน้าอกเขาถูกไม้ฟาด
ผู้ชายคนนี้ครับโชว์ให้ดูบาดแผลที่แขนก็มี
ตรงหน้าอกเขาเลิกเสื้อขึ้นมามีร่องรอยฟกช้ำฮะ
บอกว่าไปเที่ยวกันกับเพื่อนๆทั้งหมดเนี่ยสี่คน บาดเจ็บกันหมดเลยครับ
นายนัทธวุฒิอายุ ยี่สิบสาม คนนั้นน่าจะหนักที่สุด หัวแตกแล้วเลือดออกในสมองด้วย
ส่วนที่เหลือครับนายสัญญาอายุ ยี่สิบห้า กระดูกที่หน้าเนี่ยหักปากฉีกคิ้วซ้ายหัก
คนนี้เย็บไป สามสิบสอง เข็ม ส่วนอีกคนหนึ่งนายรา
ชนอายุยี่สิบสี่ครับคิ้วแตกเย็บไปสิบเข็ม
ในจำนวนสี่คนที่บาดเจ็บเนี่ยนะฮะ

ต้องส่งต่อมารักษาตัวที่กรุงเทพ
ส่วนอีกคนหนึ่งที่อาการน่าเป็นห่วงก็คือนายณัฐวุฒิครับ
ที่บอกว่ามีเลือดออกในสมองต้องสแกนสมองรอดูอาการว่าต้องผ่าตัด

ฝั่งคนเจ็บบอกว่าไม่รู้จักกับกลุ่มคนที่ก่อเหตุมาก่อนเลย
ตอนที่ถูกทำร้ายเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าอ้าวก็พวกคุณมาดีดบุหรี่มาจะโดนตัวพวกเขา
ทางฝั่งคนเจ็บงงนะครับบอกว่าเดี๋ยวนะคือจะไปโดนได้ยังไง
คือทั้งที่ไม่ได้สูบบุหรี่จะมาอ้างว่าดีดบุหรี่มาขี้บุหรี่มาโยนบุหรี่มา
เกือบโดนเนี่ยมันไม่น่าจะใช่นะเพราะไม่ได้สูบ
ก็เลยงงว่าทำไมต้องมาทำแบบนี้ด้วยอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ครับ

ใช่ครับ เขามาแล้วเขามีอาวุธมีอะไรมาด้วย
ครับมีครบหมดก็ไม้เหล็ก ขวดอะไรเงี้ยพี่
อยากฝากตำรวจไงบ้างครับ ก็อยาก อยากเจอ

อยากรู้สาเหตุไงว่าทำไมต้องมาทำร้ายกันขนาดนี้
จะได้ถามว่าเออแล้วเนี่ยทำให้เพื่อนเขาเนี่ยอาการสาหัสปาง

บ่ายที่ผ่านมากลุ่มผู้ก่อเหตุมามอบตัวแล้วสองคนครับพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
แจ้งความเอาผิดกับฝั่งของคนเจ็บเช่นเดียวกัน
โดยทางของกลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่ากลุ่มเขาก็โดนทำร้ายเหมือนกัน
หนึ่งในกลุ่มที่ก่อเหตุนะครับชื่อว่านายธนาสิทธิ์อายุ ยี่สิบสี่ ปีบอกว่า
ตัวเขาเองปากแตกเย็บไปห้าเข็ม
ไม่รู้ว่าโดนขวดหรือว่าโดนไม้มันเป็นนาทีชุลมุนเขาเองก็เจ็บ
อีกหนึ่งคนครับนายธีรพงศ์อายุ ยี่สิบแปด ปีเล่าให้ฟังบอกว่า
กลุ่มพวกเขานั่งชิวอยู่ที่ริมหาดบางแสนอยู่ก่อนแล้ว
สักพักหนึ่งกลุ่มคนเจ็บมานั่งโต๊ะใกล้กัน
แล้วเสียงดังเสียงดังโวยวายเลยบวกกับเปิดเพลงเสียงดังด้วย
เฮ้ยลดเสียงลงหน่อยสิเขาก็เลยบอกว่าโอเคลดเสียงลงให้ก็ได้
เบาเสียงลงแล้วจากนั้นครับเดินไปตามน้องที่ริมทะเล
ผ่านหน้าเขาไปเขาก็เลยถามว่า
พี่จะโยนก้นบุหรี่ดีดบุหรี่แบบนี้ได้ยังไง

กลุ่มคนเจ็บยกมือใส่
เหมือนจะท่าทางหาเรื่องหรือเปล่า

มีประโยคตามมาบอกว่าเอาได้นะ

ปั๊บเกิดเหตุชุลมุนเลยครับ แต่ฝั่งผมมีแค่สองคนเพราะว่าผม เลยไปตีเขาก่อนตีเขาเสร็จปั๊บเขาก็อันนี้ครับ ตีกลับมาก็ทั้งสี่คนเลยก็รุมผมอยู่คนเดียวน้องผมก็เห็นพอดีก็เลยมาช่วยครับ แล้วฝั่งเราได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างครับ มีที่แขนครับแล้วก็ตรงหลังครับ แล้วก็ตรงหัวไหล่ครับ แล้วก็น้องผมก็ตรงปากครับ น่าจะโดนไม้โดนขวดอะพี่เพราะว่ามันชุลมุนไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ งั้นข้อมูลก็ไม่ตรงกันสอง ฝ่ายเนาะ ใช่ครับ ฝั่งกลุ่มคนก่อเหตุบอก
ว่าคนเจ็บดีดบุหรี่มาผ่านหน้าเขา
และหลังจากนั้นก็ทำท่าหาเรื่องบอกได้นะ

ไม่มีใครสูบบุหรี่จะไปดีดบุหรี่ได้ยังไง
ตำรวจสั่งปรับข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย

โดยเฉพาะคนที่อาการสาหัสให้อาการดีขึ้นก่อน
ก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ ค่ะ